อันนี้ก็เป็นเอาจริงเหมือนกันนะคะที่จะพาไปดูต่อไปนี้
คือมีฝูงพึ่งป่าเข้ามาทำรังอยู่บนโรงพักคอหง
แล้วผู้กำกับการเห็นเนี่ยนะคะผู้กำกับสพเห็นก็เลยสั่งการเลย
แปะหนังสือเลยว่าห้ามใครเนี่ยไปยุ่งเด็ดขาด
หากใครไปจับจะถูกขังตามจำนวนพึ่ง
โอ้โห มันก็เป็นเป็นเท่าไหร่ดีครับ
นับดูสิกี่ตัวเนี่ยนับดู
เนี่ยค่ะออกคำสั่งแบบนี้ไม่มีใครกล้าแตะเลยนะคะ
แม้ว่าจะเป็นน้ำพึ่งเดือนห้าก็ตาม
ฝูงพึ่งป่ารังใหญ่เนี่ยค่ะเขาไปทำรังบริเวณระเบียงชั้นสาม
ของสถานีตำรวจภูทรคอหงที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
มีน้ำพึ่งเต็มรังเลยค่ะ
อีกทั้งยังเป็นน้ำพึ่งเดือนห้าตามธรรมชาติด้วย
คือน้ำพึ่งเดือนห้าเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเป็นน้ำพึ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ตามความเชื่อของโบราณแต่ปรากฏว่าไม่มีใครไปกล้าแตะหรือว่ากล้าเข้าไปทำร้ายเลยค่ะ
เนื่องจากว่าพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสง
ผู้กำกับการสพคหงเขามีคำสั่ง
ห้ามตำรวจไปจับหรือทำร้ายพึ่งรังนี้อย่างเด็ดขาด
โดยมีคำสั่งเป็นหนังสือเลยนะคะเอาไปติดไว้ตรงที่ผึ้งเนี่ยไปทำรังอยู่
เนื้อหาใจความในหนังสือบอกว่าห้ามจับและทำร้ายพึ่ง
ฝ่าฝืนกักยามตามจำนวนพึ่ง
มีการลงบันที่ไว้ด้วยนะคะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหป้ายก็น่ารักมากมีตุ๊กตาเป็นตัวพึ่งด้วย
พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์บอกว่าผึ้งรังนี้ค่ะ
เริ่มมาทำรังเล็กตอนที่เขาเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาเป็นผู้กำกับ
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี หกสอง
ก็เลยปล่อยให้พึ่งเขาทำรังไปตามธรรมชาติ
จนตอนนี้เนี่ยรังใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะ
ข้างในเนี่ยน่าจะมีน้ำผึ้งอยู่ในรังเนี่ยนะประมาณสิบขวดได้ค่ะ
แต่เขาก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ
เพื่ออนุรักษ์พึ่งป่าเอาไว้ซึ่งก็ให้เป็นไปตามวงจรของพึ่ง
หากใครไปจับหรือทำร้ายก็จะถูกลงโทษตามคำสั่งที่ประกาศเอาไว้